พาคุณผู้ชมไปช่วยกันตามจับหัวขโมยทุเรียนหมอนทองที่ระยองกันหน่อยนะคะ
เจ้าของสวนเนี่ยบ่นอุบเลยบอกทุเรียนหายทุกวัน
หายเป็นกิโลกิโลเนี่ยเสียหายหลายแสนมาก
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะหมอนทองคามือหกลูกอะคุณ
นี่ไงนี่คือโฉมหน้าของขโมยทุเรียนนะคะ
นายชัยธวัฒน์ค่ะ นายชัยธวัฒน์คำต่อตั้งอายุ ยี่สิบแปด ปี
ที่ต้องมีการย้อมสีที่หน้าเพราะว่าหัวคิ้วขวาเขาแตก
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวเนี่ยเขาขัดขืนต่อสู้
ก็เลยมีการชุลมุนกันนิดหน่อยจนได้แผลมาเนี่ยนะคะ
คือเป็นชุดเฝ้าระวังค่ะที่เขาดักจับคนขโมยทุเรียน
แล้วก็เป็นชาวบ้านในตำบลวังว่านี่แหละช่วยกันดู
จับได้คาหนังคาเขาจริงค่ะเพราะทุเรียนหมอนทองหกลูกคามืออยู่เลยนะคะ
เลือดอาบเลยอะเลือดอาบเลยเพราะว่ามีการต่อสู้ขัดขืนกันอะ
เจ้าของสวนคือนายสัมพันธ์บอกว่าโอ๊ยทุเรียนที่สวนหายทุกวัน
ประสานกำนันที่ตั้งชุดเฝ้าระวังดักจับคนขโมยทุเรียนบอกช่วยตามให้หน่อยเถอะ
เสียหายไปหลายแสนแล้วจ้ะหายไปหลายร้อยกิโลกรัมเลย
พอกลับจากขายทุเรียนมากำนันบอกข่าวดีเลยจับได้แล้ว
นี่แล้วคุณดูลูกที่ขโมยไปสิ

ลูกสวยทั้งนั้นขโมยจากสวนอะ
กำลังอวบกำลังใหญ่ดูน่ารับประทานทีเดียวนะคะ
นายชัยพัฒน์บอกว่าก็ขโมยไปขายอะแหละ
ขายลูกละสองร้อยอะคุณ ขาดทุนไปอีก ขายขาดทุนด้วยนะ ครับ
ถามว่าทำไมต้องขโมยเอาไปขายแบบนี้

ทุเรียนแลกยาบ้าค่ะ
กลางวันจะมาดูลาดเหลาและกลางคืนถึงค่อยมาขโมย
เป็นลูกแบบพร้อมตัดพร้อมขายแล้วอะ
ทำแบบนี้หลายครั้งหลายคราแล้วสุดท้ายก็ถูกจับตัวได้เนี่ยค่ะ